ขับรถขับราต้องระมัดระวังกันต้องไม่ประมาทนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้นะครับชาวบ้านเขาก็ยอมรับแหละว่าขับมาก็ไม่ทันระวังเหมือนกัน
จนรถของเขาไปเสียหลักแล้วก็ชนท้ายรถบรรทุกหกล้อ
แต่เขาก็เชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งปฏิหารที่ช่วยคุ้มครอง
ทำให้พวกเขาไม่ตายนะครับเพราะก่อนหน้านั้นเขาไปไหว้เจ้าพ่อพระวอ
ซึ่งเจ้าพ่อพระวอเป็นสิทธิเอกพระเจ้าตากศิลปมหาราช
ใช่แล้วดูสภาพรถสิคะหลายคนเห็นคิดว่าโอ้โหคนขับนี่ต้องเจ็บหนักแน่เลย
ปรากฏว่าทุกคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยมีแค่คนข้างหลังคนเดียวที่บาดเจ็บเล็กน้อย
แล้วก็เป็นการขับในพื้นที่ต่างถิ่นด้วยนะครับเพราะเป็นชาวบ้านมาจากภาคอีสาน

อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงเก้าโมงเช้าที่ผ่านมานี้เอง

บริเวณถนนสายแม่สอดจังหวัดตาก
บริเวณเนินพิษวงศ์ตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดนะครับ
หลังจากรับแจ้งแล้วตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็เดินทางไปตรวจสอบแล้วก็ให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ทะเบียนกไก่ยยักษ์แปดแปดหกนครราชศรีมา

มีนายอัธพลโงนขำอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นคนขับ
มีเพื่อนนั่งมาในรถอีกสามคน

โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยและกู้ชีพเข้าช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับ
ทะเบียน แปดหนึ่ง ห้าเจ็ดสี่ห้า พิศนุโลก
บริเวณด้านท้ายรถบรรทุกคันนี้นะฮะก็ถูกชนเสียหาย
ซึ่งรถบรรทุกคันนี้มีนายบรามันอินดีเป็นคนขับ

ด้านของนายอัธพลซึ่งขับรถเก๋งมาจากโคราชเนี่ยนะฮะ
เล่าให้ฟังด้วยอาการตื่นตกใจแล้วครับ
บอกว่าขับรถมาจากโคราชพร้อมเพื่อนชายหญิงรวมแล้วสี่คนอยู่ในรถ
เพื่อจะมาเที่ยวแล้วก็มาดูทำเลที่ตั้งทำธุรกิจ
บริเวณชายแดนไทยพม่าที่อำเภอแม่สอด
ก่อนเกิดเหตุก็แวะไปสักการะเจ้าพ่อพระวอ
ซึ่งเป็นสิทธิเอกของพระเจ้าตากศิลปมหาราช
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้ากิโลเมตรเท่านั้นเอง
จากนั้นจากการกราบศักระเรียบร้อยแล้ว
ก็ขับรถออกมาบนถนนมีฝนตกลงมา

ขับมาถึงจุดเกิดเหตุรถมีอาการคล้ายถูกดึง
แล้วก็มันเซไปด้านข้างเลยนะฮะก็คือเสียหลักนี่แหละนะครับ

ก่อนจะพุ่งไปชนท้ายรถบรรทุกที่ขับอยู่ด้านหน้าอย่างจัง
แต่ทุกคนในรถแม้ว่าจะตกใจแต่เคราะห์ดี
ที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่อย่างใดฮะ
มีเพื่อนที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคนเท่านั้นเอง

คือเธอไม่ทันระวังกับอุบัติเหตุนะครับ
ทำให้หน้ากระแทกกับเบาะจนเลือดไหล
แล้วก็เชื่อว่าการที่ทุกคนไม่ได้รับอันตรายร้ายแรง
เพราะว่าเจ้าพ่อพระวอท่านคุ้มครอง
จากจุดเกิดเหตุเป็นทางลงเขาสูงชัน
หากขับลงเขาไปก็อาจจะเจอทางโค้งอีก
อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุใหญ่จนมีผู้เสียชีวิตก็เป็นได้นะฮะ
แต่อย่างไรก็ตามฝนตกถนนลื่นขับรถต่างถิ่น